เรื่องของการทะเลาะวิวาดกันในห้องเรียนของเด็กนักเรียนนะฮะ

ที่เด็กนักเรียนที่ถูกทั้งชก
หนักหนาเกินไปนะสำหรับเด็กอายุเท่านี้เด็กมสี่
นำภาพแล้วก็คลิปของนักเรียนผู้ชายที่อยู่ในห้อง
มีปัญหากันมีเรื่องทะเลาะกัน
เถียงกันก่อนแล้วถึงลงมือลงไม้นะฮะเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสุราธานีแล้วก็โพสต์ข้อความว่า

พอดีหลานผมโดนทำร้ายครูไปอยู่ไหนกันหมดเลย
ทำไมให้นักเรียนทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
แล้วแบบนี้ไม่ตายโหงกันหมด
คือแบบนี้มันรุนแรงเกินไปนะครับ
แล้วใครจะรับผิดชอบหลานผมเนี่ยกระดูกแตกหัวบวม
แล้วก็ชายโครงมีรอยจี้สามจุดตอนนี้รอผ่าตัดแบบนี้มันแรงไป
ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกหลานพวกคุณ
คุณจะรับได้หรือไม่นะครับ

คือทั้งถูกต่อยทั้งถูกเก้าอี้ตีจนล้มกับพื้นนะครับ
เรื่องนี้เองทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
กับพ่อของเด็กชายที่ถูกทำร้ายตามคลิป
ผู้เป็นพ่อชื่อว่านายพิญญาทองเผือกนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกของผมเรียนอยู่ชั้นม
สองโรงเรียนแห่งนี้แหละในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
สภาพร่างกายของลูกชายผมโอ้โหผมช้ำใจเหมือนกัน
เพราะว่าลูกชายบาดเจ็บหนักเลยแขนซ้ายหัก
ใบหน้าและลำตัวฟกช้ำศีรษะปูดบวมมาก
ชายโครงขวามีรอยแดงจ้ำสามจุด
พ่อเองก็ไปสอบถามเพื่อนของลูก
อยากรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในห้องเรียน
เพื่อนของลูกชายผมก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ มกราคม
เริ่มมาจากที่เพื่อนของลูกชายเนี่ยนะครับ
ก็กำลังหยอกล้อเล่นอยู่กับลูกชาย
แต่ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาไอ้เพื่อนของลูกชายผมเนี่ย
มันตบหัวลูกชายผมสองครั้ง
ลูกชายผมก็โมโหก็เลยพูดว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนมารุมเอาคืน
แต่ปรากฏว่าเด็กชายเอเพื่อนของลูกผมเนี่ยก็โมโหเหมือนกัน
ชกต่อยและใช้เก้าอี้ตีลูกผมจนล้มลงกับพื้น
และบอกให้ลูกผมกราบขอโทษ
อกจากนั้นนะครับเด็กชายเอยังใช้กันไกลดัดแปลงที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
พยายามแทงใส่ลูกชายผมแต่โชคดีที่เสื้อมันกันไว้ได้
ทำให้เป็นแค่รอยจ้ำๆแดงๆเท่านั้นนะครับ
แล้วทางคู่กรณีติดต่อเรามาบ้างไหม กับผมไม่เคยติดต่อ ยังไงฮะญาติของเขา
ติดโทรมาผมให้เข้าไปเคลียร์ มอคืนประมาณแปดโมงว่า ถึงมันยามมีการเลยผมจะไปห้าผมกูเสียห้าใช่ไหมผมไม่ไปครับผม ถ้าว่าก็เกียร์ลูกผมเจ็บแบบนั้นการกระทำในคลิปแบบนั้นผมก็ รับไม่ได้
เรื่องนี้พอเป็นปัญหาเกิดขึ้นมานะครับผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็ต้องดูแลรับผิดชอบนะฮะ
ล่าสุดทางด้านนายอำเภอพุนพินคือนายอำเภอสิทธิชัยไทยเจริญ
พร้อมด้วยนายกอบตศรีวิชัยกำนันตำบลศรีวิชัย
เดินทางไปโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ก็มีการพูดคุยทั้งกับพอโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียน
แล้วก็เชิญพ่อของทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกชาย
ได้ว่ากล่าวตักเตือนลูกของตัวเองแล้วเหมือนกัน
แล้วก็พร้อมที่จะเจรจาเพื่อชดใช้ทั้งหมดให้กับอีกฝ่ายตามที่ต้องการ
ผมต้องกราบขอโทษทุกคนกราบขอโทษโรงเรียน
กราบขอโทษผู้ปกครองของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็อยากให้ทุกอย่างจบและยุติลงด้วยดี
เพราะทั้งคู่ก็ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยตอนนี้ทั้งลูกของเขาเองก็ไม่กล้ามาโรงเรียน
แล้วก็ลูกของ นายพินโยก็ยังได้รับบาดเจ็บต้องดูแลรักษาตัวอยู่นะครับ
ฟังเสียงของนายสนทยาหน่อยฮะ
เขาจะเอาเรื่องผมให้ถึงที่สุดแต่ผมก็ยอมนะยอมชดใช้ให้เขา ดูแลการรักษาของเขา
แต่เขาไม่ไม่ยอมรับเขาจะเอาเรื่องอย่างเดียว แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ผมจะไปเยี่ยมเขาก็ ไม่หันไปเพราะว่าเขากำลังโมโหก็หัวอกของพ่อ
พอลูกเจ็บหนักก็ บางทีบางครั้งก็ไม่ค่อยพอใจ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
ของเด็กชายที่ก่อเหตุเขาบอกว่าอย่าให้ถึงโรงถึงศาลเลย
เห็นแก่อนาคตของเด็กคือเด็กทั้งสองคนเลยนะครับ
สำหรับเด็กชายเอที่ก่อเหตุก็ยังไม่กล้ากลับมาโรงเรียนนะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เปิดเผยออกมาว่า
เด็กชายเอเนี่ยก็คงกลัวคงไม่กล้ากลับมาเรียนนะครับ
และข่าวที่ออกไปก็ทำให้เด็กทุกคนได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ
ทางโรงเรียนก็รู้สึกเป็นห่วงและกังวลเกี่ยวกับจิตใจของ ทั้งสองฝ่าย
เด็กที่บาดเจ็บแล้วก็เด็กชายเอที่ไปทำร้ายเขา
แล้วก็เห็นใจทางครอบครัวของเด็กทั้งสอง
ตอนนี้ก็จะต้องมาเคลียร์ใจกันอีก

คือทางฝั่งครอบครัวเองก็ต้องดูแลบุตรหลานด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นบอกว่าประวัติของเด็กชายเอเองเนี่ย

นะคะแล้วก็เอาจริงเอาเก้าอี้ฟาดกันเนี่ย
มันน่าจะเกินกว่าเรื่องของเด็กทะเลาะกันธรรมดาแล้ว
อันนี้ผู้ปกครองเองต้องพูดคุยกันให้เข้าใจด้วยเหมือนกันนะคะ